มาติดตามสถานการณ์อิสราเอลเรารวมถึงแรงงานไทยด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเมื่อวานนี้นายก ก็ได้แจ้งว่ามีแรงงานไทยที่เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก หนึ่งศพฮะ อืม
รวมเป็นตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตที่เป็นแรงงานไทยเนี่ยสามสิบศพแล้วนะคะ
ส่วนคนเจ็บแล้วก็คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันยอดยังเท่าเดิมนะคะ
นี่ค่ะนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้ให้สัมภาษณ์ตอนที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่จีนเนี่ยนะคะ
บอกว่าอยากให้คนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะกลับเมืองไทยเนี่ย
ให้เร่งตัดสินใจว่าจะกลับหรือว่าไม่กลับ
เพราะว่าความเสี่ยงก็อยู่ที่ตัวแรงงานไทยเอง
ถ้าเกิดจะกลับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะ
ที่รัฐบาลต้องทำอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ
จะต้องลำเลียงคนไทยที่ประสงค์จะกลับประเทศเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดปลอดภัย ที่สุดอืม
หลังจากที่นายกเศรษฐาเนี่ยได้คุยกับผู้นำของหลาย ๆ ประเทศ
ก็มีความเห็นตรงกันว่าสถานการณ์ยังไม่น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น
แล้วข้อมูลที่ท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยเคยบอกเอาไว้ค่ะ
ว่าอพยพคนไทยออกจากพื้นที่เสี่ยงได้เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
นายกเศรษฐาบอกนะคะว่ายังเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
เพราะว่าจริงๆก็ยังมีคนไทยที่ไม่สามารถออกมาได้อีกหลายสิบคนค่ะ ผมก็ได้บอกกับท่านท่านเลขา
ที่การยกเว้นว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่อยู่ในความขัดแย้งแต่เรามีการสูญเสียเยอะที่สองรองจากสหรัฐ ท่านก็ตกใจ นะครับแล้วก็แสดงความเห็นใจมาผมก็อยากให้คนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยต้องตัดสินใจนะว่าจะกลับหรือไม่กลับ นะครับเพราะความเสี่ยงอยู่ที่ตัวท่านแต่หน้าที่รัฐบาลถ้าเกิดท่านแสดงเจตจำนงว่าจะกลับ
เป็นหน้าที่เรา ที่ต้องทำอย่างเต็มความสามารถที่จะลำเลียงคนออกมาให้ได้เร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดครับ นี่ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมดูสถิติที่คนไทยกลับประเทศหน่อยค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเจ็ดเที่ยวบินเนี่ยนะคะพากลับประเทศได้ เก้าร้อยยี่สิบหก คน
จากที่ลงทะเบียนไว้ตอนนี้ยอดลงทะเบียนก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ
เป็น แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ คนแล้วที่ประสงค์จะกลับไทย
เมื่อกี้ที่บอกเนี่ยยอด เก้าร้อยยี่สิบหก คน อันนี้คือเฉพาะประสานผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศ

แล้วยังมีคนอีกหนึ่งร้อยสิบคนที่ไม่ขอกลับไทย
กระทรวงการต่างประเทศยืนยันค่ะว่าต่อให้เกิดว่าสมมติคุณเป็นแรงงานไทย
คุณยังไม่ได้ลงทะเบียนแต่คุณอยากกลับไทยเนี่ย
คุณมาที่ศูนย์ของสถานทูตได้เลยนะ
เดินมาเลยมาจะนั่งรถมามาที่ศูนย์อะไรก็ได้
เพื่อมาแสดงความประสงค์แล้วก็มาบอกว่าจะกลับไทย
เดี๋ยวทางสถานทูตก็จะจัดหาเรื่องไฟล์ทบินเที่ยวบินให้นะคะ
ทีนี้ทางอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
สาเหตุว่าที่คนมาน้อยกว่าตัวเลขที่ลงทะเบียนไว้เพราะอะไรล่ะ
มันมีนะบางคนแรงงานไทยที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็เปลี่ยนใจ
เออไม่กลับดีกว่า หรือบางคนก็อยากกลับแหละอืม
แต่เดินทางออกจากพื้นที่เขาไม่ได้ไง
เขาคิดว่ายังไม่ปลอดภัยเขาก็ไม่กล้าเดินทางมามาที่สถานทูต
ก็เลยทำให้ตัวเลขกลับมีเก้าร้อยกว่าราย
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนะคะทางกองทัพอากาศเอง
จัดเครื่องบิน Airbus สี่ สามสี่ศูนย์ แบบห้า
ออกเดินทางไปรับคนไทยในอิสราเอลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคน

แล้วเดี๋ยว วันนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหม
บ่ายวันนี้จะเดินทางกลับไทยนะคะ
ก็จะบินผ่านน่านฟ้า สิบ ประเทศ แต่ว่ามันก็มีคำถามเหมือนกัน
อย่างรอบแรกไฟล์แรกที่กลับมา สิบสอง ชั่วโมงครึ่ง
ปกติบินสายการบินพาณิชย์ประมาณแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไมอะแล้วทำไมพอบินกับเครื่องบินกองทัพอะสิบสองชั่วโมงครึ่ง

หรือว่ากระทรวงการต่างประเทศอ่อนเรื่องการแบบติดต่อสถานทูตหรือเปล่า

เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องฟัง
โฆษกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงหน่อยค่ะ
เหตุผลว่าเพราะอะไรที่ต้องบินอ้อม
มันมีเหตุผลอยู่นะลองฟังดูค่ะ
ที่เราไม่ขอทำการบินผ่านประเทศเหล่านี้เนี่ย
เพราะว่าเราเนี่ยคิดว่าการเสียเวลาอ้อมสัก สามสี่ ชั่วโมงเนี่ย
มันดีกว่าที่เราจะต้องไปขออนุญาต
สมมุติเราต้องขออนุญาตผ่านประเทศที่เขา ปกติแล้ว
เขาไม่อนุญาตให้บินปลายทางไปอิสราเอล
อย่างนั้นมันจะต้องไปขอหลายประเทศ
มันจะต้องไปขอในสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นกรณีพิเศษ
มันอาจจะใช้เวลาในการขอ

คิดดีแล้วว่าระหว่างไปทำหนังสือ
ขอประเทศต่างที่ไม่เคยให้บินผ่าน
อันนั้นน่าจะใช้เวลานานกว่า สามสี่ ชั่วโมงเลย

อันนี้พูดถึงเรื่องการทำเอกสารการติดต่อประสานด้วย
โฆษกระทรวงการต่างประเทศก็อยากชี้แจง

คุณผู้ชมตัดสลับไปดูสถานการณ์
การสู้รบระหว่างอิสราเอลและกองกำลังฮามาส
ถ้าจะมีจุดเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้
ก็คือวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
ระเบิดที่โรงพยาบาลอัลอาเลียอัลอาราบี
โอ้โหวันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะคุณผู้ชม
โลกจวกไร้มนุษยธรรมถล่มโรงพยาบาลเกลื่อนห้าร้อยศพ
แน่นอนว่ายังไม่มีการระบุว่าเป็นฝีมือมากกว่านี้อีก

นักข่าวไงคืออะไรที่เขามีข้อกำหนดห้ามในสงคราม

ฆ่านักข่าวอย่างนี้ทำนักข่าวตายอย่างนี้

แล้วก็ผู้นำของจอแดนนี่ยกเลิก

คำสัมภาษณ์คำให้สัมภาษณ์ของ

จากข้อมูลที่ได้มาจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ย

ไทยอาร์มฟอสเขาตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้

หลุมระเบิดเนี่ยที่ดูเนี่ย

ไม่น่าจะเป็นระเบิดที่ทิ้งจากเครื่องบินรบ

เพราะความลึกของหลุมเนี่ยแค่หนึ่งถึงสองฟุต

ที่หลุมจะเกิดจากระเบิดที่ทิ้งจากอากาศยาน

แบบนี้มักจะเป็นพวกลูกปืนปืนใหญ่
หรือจรวดหลายลำกล้องมากกว่า

นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้สถานการณ์
การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกองกำลังฮามาส
แล้วก็ตอนนี้ชาติอารับ
เริ่มจะฮึ่มหนักขึ้นเรื่อยใช่

ออกมาส่งสัญญาณผ่านรัฐมนตรีนะครับ
ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของเขา
บอกว่าหยุดนะอิสราเอล

อะไรที่มันละเมิดมนุษยธรรม

แต่ถ้าละเมิดมนุษยธรรมแล้วไม่หยุดเนี่ย

เดี๋ยวมันจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในอิสราเอลนะ

มันทำให้ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเด็กด้วยไง

อียิปต์ได้ตกลงแล้วที่จะ

ผ่านรถ บรรทุก ยี่สิบ คันในแต่ละวันคุณผู้ชมครับ